หมดสนุกมาดูความเคลื่อนไหวกลุ่มทะลุวังวันนี้กันหน่อยครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชมครับโอ้โหดุเดือดมาก
ช่วงเย็นที่ผ่านมาบริเวณแถวๆกระทรวงวัฒนธรรมครับ
น้องกลุ่มทะลุวังเนี่ยไปรวมตัวกันแล้วก็ไปเรียกร้อง
อยากจะให้ถอดถอนศิลปินแห่งชาติ มีการเอาสีไปสาด
เอาสีขาวไปแปะที่ป้ายกระทรวงวัฒนธรรม

เป็นการแสดงออกทางการเมืองเชิงสัญลักษณ์

มีควันสีด้วยครับนี่นะฮะกิจกรรมตรงนี้คือ
จะอยู่บริเวณรอบนอกใกล้กับกระทรวงวัฒนธรรม
แล้วก็มีการเขียนข้อความบนพื้นถนนนะฮะ
จะเห็นตัวอักษรข้อความอยู่ นี่ฮะมีทั้งควันมีทั้งเปลวไฟ
โมงเย็นที่ผ่านมากลุ่มทะลุวังนัดหมายชุมนุม
แถวหน้ากระทรวงวัฒนธรรมครับนัดกันแต่งชุดดำ
แล้วก็พาพกสีไปด้วยพกหน้ากากเรียกร้อง
ให้ถอดถอนนายนวรัฐพงภัยบูลสวนะครับ

ก็จะเก่งเรื่องของบทกรอนบทกวีต่าง
โดยกลุ่มผู้เรียกร้องเนี่ยบอกว่าคุณนวรัตน์
ท่านเป็นกวีซีไรต์เป็นศิลปินแห่งชาติ
เป็นสวแต่งดออกเสียงในการโหวตนายกรัฐมนตรี
เมื่อสิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
แม้ว่าท่านจะให้เหตุผลว่าท่านต้องการปิดสวิตช์สว

สวตัวแทนของศิลปินไม่ควรจะมีสิทธิ์
ในการไปโหวตเลือกผู้นำทางการเมือง ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มที่เคลื่อนไหวครับช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ก่อนที่กลุ่มทะลุวังจะเดินทางมาถึงบริเวณ
จุดที่เขาจัดกิจกรรมกันตำรวจควบคุมฝูงชน
กองร้อยไปเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์

ก่อนที่จะมีกิจกรรมเกิดขึ้นในช่วงเย็นนะครับ
พอถึงเวลาตามนัดหมายกลุ่มทะลุวังครับ

ในนั้นก็คือน้องหยก
เอาสเปรย์สีไปพ่นบนถนนเทียมร่วมมิตร
บนฟุตบาทบนรั้วเหล็กกระทรวงวัฒนธรรม
เป็นข้อความสื่อไปถึงสวว่าไม่โหวตตามมติประชาชน
ไม่สมกับการทำหน้าที่ของสวและเรียกร้องให้ถอดถอน
นายนวรัฐพงษ์ไพบูลย์ออกจากการเป็นศิลปินแห่งชาติ
วันนี้ก็เลยเดินทางไปที่กระทรวงวัฒนธรรม
เพราะเป็นผู้พิจารณาเสนอรายชื่อบุคคลที่เหมาะสมจะเป็นศิลปินแห่งชาติ
อยากจะให้ถอดถอนออกจากการเป็นศิลปินแห่งชาติและโปรยกระดาษข้อความครับ
เขียนระบุข้อความไว้ว่าสวตระบัดสัตว์
และนี่คือบรรยากาศช่วงจัดกิจกรรมนะฮะ คนแบบนี้เหรอคะที่เขาควรจะเป็นศิลปินแห่งชาติ และศิลปินแห่งชาติจริงๆก็คือได้เงินเดือนด้วยนะคะ อ่าแล้วก็เป็นเงินจากภาษีประชาชน มึงได้เงินจาก การเป็นสวทีนึงละได้เงินจากตรงนี้
ก็เลยอยากจะมาแสดงให้
แสดงศิลปะอาร์ตจากประชาชนนะคะ

แล้วก็เป็นประชาชนที่ไม่ยอมรับการมาของเขาอะค่ะที่มาของเขา

ก็เป็นมุมมองของแกนนำของผู้ชุมนุมนะครับ
บนผ้าที่มีการประดับตกแต่ง
ก่อนที่จะมีการมุดรั้วกระทรวงวัฒนธรรมเข้าไปข้างในครับ
แล้วเอาสีขาวเนี่ยไปเทราดที่ป้ายของกระทรวงครับ
จากนั้นทางกลุ่มทะลุวังก็ปิดถนนหน้ากระทรวงวัฒนธรรม
จุดพลุควันโยนเข้าไปไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ แท่ง
นี่ฮะตอนที่มุดเข้าไปแล้วเอาสีขาวไปสาดไปทา
ทั้งสัญลักษณ์ของกระทรวงวัฒนธรรมป้ายข้อความ
แล้วมีรูปเป็นฝ่ามือแปะแปะแปะแปะแปะแปะแปะเอาไว้แบบนี้นะฮะบนตัวอักษร
นอกจากตรงป้ายนี้แล้วบริเวณถนนครับ
มีการจุดพลุควันโยนเข้าไปอย่างที่บอกฮะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ แท่ง
เอาพลุมาตั้งและจุดยิงขึ้นท้องฟ้าห้านัด
และมีการร่ายกวีถึงสวที่ไม่ฟังเสียงมติประชาชนด้วย
และนี่คือบรรยากาศในช่วงดังกล่าวครับ
แล้วในที่สุดคือการไม่ได้คำตอบ

คุณจะไม่ได้ทำใดทั้งสิ้น
ไม่ได้พยานใดทั้งสิ้น

พวกเราเป็นมากกว่าผีในการเวลา
เราเป็นมากกว่าปีศาจในการเมือง
เป็นมากกว่าผีในการเวลา

แต่คุณจะแบ่งรายได้

กิจกรรมในวันนี้นะครับรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับ

หลังจากนี้จะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการ

ไม่สามารถบอกระยะเวลาหรือว่ากำหนดกรอบเวลาได้นะครับ
และทางกระทรวงไม่มีกฎการถอดถอนศิลปินแห่งชาติ

ยกย่องการเชิดชูเกียรติก็เท่านั้น
เรื่องนี้กับคุณนวรัฐพงษ์ภัยบูลครับ
ศิลปินแห่งชาติและท่านก็เป็นสวด้วย

เอาจริงท่านไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรกับใครแล้วนะครับ

แต่กลับมาถูกร้องเรียนให้ถอดถอนจากการเป็นศิลปินแห่งชาติ
นี่คือโพสต์เมื่อ สิบ กรกฎาคมก่อนโหวตนายกรอบแรก สาม วันครับ ค่ะ
ไม่ควรจะไปกำหนดผู้นำของประเทศ
หลังจากที่ประชาชนเขาเลือกกันมาแล้วนั่นคือมติของประชาชน
แล้วส่วนตัวมองว่าไม่ได้เกี่ยวกันเลยเป็นคนละเรื่องกันด้วยฝากไปถึงผู้ชุมนุม
อยากให้ทำความเข้าใจกับเนื้อหา ที่ตัวของคุณนวรัตน์เนี่ยได้สื่อสารใหม่
ว่าการที่บอกว่างดออกเสียงโหวตนายกรัฐมนตรีเพราะมองว่าการเลือกนายกไม่ใช่หน้าที่สว.
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยพูดว่าจะโหวตให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี
ฉะนั้นการที่กลุ่มทะลุวังบอกว่าตัวเองกลับคำพูดอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริง
เจ้าตัวก็ชี้แจงแบบนี้ครับ ค่ะ
คือเท่าที่ผมได้ฟังเสียงท่านเนี่ยเหนื่อยอ่อนแล้วอะ ไม่ ค่อยสะดวกอยากจะให้สัมภาษณ์สักเท่าไหร่ด้วยนะครับอืมค่ะ